ตอนนี้นะครับมาถึงเวลาที่แขกผู้มีเกียรติทุกท่านรอคอยแล้วนะครับ
สังเวียนเดือดครับโตโยต้ามวยไทยลีกครับ
อูดน้อยลากสลับโอ้โหมาคัดขวาอีกทีหนึ่ง
แหมมาหลากหลายรูปแบบมากครับวันนี้นี่ครับ

มันแต่ว่าดูครับแต่ละเม็ดแต่ละดอกครับ ต่อกันไปครับโอ้โห มาทั้งดุนครับแทงเข้าไปเอา แค่โอ้ยเสียงดังเพี้ยต่อย นี่เป็น

เนี่ยครับจังหวะออกแข้งนี้หลุดบ่อยมากครับวันนี้
ทางด้านของมหาศาลแล้วก็เจอเกี่ยว

แค่นี้ครับ หาจังหวะวางแข้งได้สวยๆครับ

ดูภาพ super slow ครับ ยังทำอะไรไม่ถนัดครับ

นี่เป็นภาพ super slow นะครับยิงหมัดขวาครับ ใช้ความขยันนะครับแล้วก็เป็นมวยทรงเดิน ฟันศอก เด่นเก้าแสนก็โอ้โหโดนหมัดโดนศอกฟันศอกทีหนึ่ง ฟันศอกขวา โอ้วงนอกวงในนี่เริ่ม
ภาพช้าสวยๆโอ้โหพ่อเจ้าพระคุณ
ดูอีกมุมหนึ่ง งัดศอกซ้าย
โอ้โห พลังหนุ่มครับเก็บหกแต้ม